สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
ประเด็นที่ จะ ตอบคำถามนะครับหรือซักถามใดๆนะครับว่าเป็นประเด็นที่ถูกบิดเบือนไปจนทำให้
สังคมเกิดความสับสนนะครับว่าในการตอบคำถามที่เข้าข้างผู้ต้องหานั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ ท่านคงไม่เอาชื่อเสียง
สิ่งที่ท่านสั่งสมมานะครับตลอดระยะเวลาสี่
สิบ ปีนะครับจนเป็นผบตรนะครับมาเข้าข้างผู้ต้องหา
ขอโทษแก่ครอบครัวของน้องแอมทุกคนค่ะ
มันไม่ได้เป็น หนูไม่ได้ตั้งใจ

เราก็ดำเนินการในทางลับนะครับ
ในการดำเนินในการในทางลับอยู่

อยู่นะคะว่าความคืบหน้าจะเป็นแบบไหน

จะมีการจับตัวผู้ที่ลงมือได้แล้ว
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องได้แล้วก็ตาม
มันก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สำหรับคดีนี้
เพราะว่าจริงถ้าใครตามข่าว
จะเห็นว่ามันชัดเจนตั้งแต่หลักฐาน
แม้กระทั่งคนที่ลงมือแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน

เรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานในพื้นที่ซึ่งก็
ซึ่งก็ว่าไปตามบทลงโทษที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าในแง่ของการส่งต่อในการเป็นสำนวน
เพื่อไปสู้กันในศาลอีกทีอันนี้ไม่ได้ง่ายค่ะคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมชมเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ
เราเคยมีการพูดเอาไว้แล้วว่า
สิ่งที่น่าสนใจคือว่าสำนวนและข้อหา
พยานและหลักฐานจะไปในทิศทางไหนแล้วแน่นแค่ไหน

หลังจากที่เมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมได้เพิ่งชมไปนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของแอ๋มเองเนี่ยยังสงสัยคนอยู่อีกคนนึง
ว่าตกลงแล้วคนนี้ควรจะอยู่ในการตั้งข้อหา
หรือว่านำมาสอบอย่างจริงจัง
กว่าที่ผ่านมาสี่รอบที่ผ่านไปหรือเปล่า

แต่ว่าก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมเตือนกันอีกเช่นเคยนะคะ
แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวันนะคะในช่วงสี่รายการด้วยกัน
คือข่าวใส่ไข่ถามตรงๆไทยรัฐนิวส์โชว์และชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
ความคิดเห็นที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดนะคะ
รางวัลวันละสองร้อยรางวัลทุกวันที่ออกอากาศ
จนถึงสิ้นเดือนคือ สามสิบ มิถุนายนนะคะ
การประกาศรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศในวันถัดไป
ให้กับคุณผู้ชมภายในเจ็ดวันนะคะ

ที่จริงแล้วก็เคยให้ความเห็นอยู่หลายต่อหลายครั้งสำหรับคดีนี้นะคะ
วันนี้จับมานั่งคุยกันอีกทีค่ะว่าออกมาณวันนี้ข้อกล่าวหาที่หนักขึ้น
แล้วก็ความชัดเจนของคดีเนี่ยจะสามารถทำให้คดีนี้เนี่ย
ไม่ต้องมีข้อกังวลข้อเป็นห่วงอีกเลยได้ไหมนะคะ
ท่านแรกค่ะอาจารย์เป็นรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด
มาเตือนเรื่องความแน่นหรือไม่แน่นของข้อกล่าวหาไปนะคะ

อีกหนึ่งท่านก็เคยให้ความเห็นคดีนี้ไว้ผ่านสื่อต่างนะคะ
แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่คอยจับตาด้วยว่า
คนกลุ่มนี้ควรจะได้รับโทษขนาดไหน
ถ้าดูขนาดนี้แล้วหลุดไม่หลุดหรือหลุดลงมาเบากว่าที่สังคมคาดหรือไม่นะคะ
เครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์สวัสดีทั้งสองท่าน

ไม่เคยครับเจอแต่เวทีอื่น
จริงแล้วนั่งคนละหมวกแต่ว่าเท่าที่ฟังการให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับคดีนี้ไม่ได้ต่างกัน
แต่ในรายละเอียดน่าสนใจ
คือเมื่อวานนี้ทางรายการเนี่ยได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของแอ๋ม

เอาประเด็นนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปประเด็นสำนวนและข้อหา
คือพ่อกับแม่คาใจ
ยังสงสัยคนอยู่อีกหนึ่งคน

คนซึ่งเป็นแฟนเก่าหรือคนสนิทเก่าของแอ๋ม

สาวหล่อคนที่ว่า ทนายสงการก่อนก็ได้ค่ะ ยังไงตามมาแล้วคือ
เคยได้คุยกับเขาเองเคยได้คุยกับใครในคดีนี้เขาว่ายังไงบ้าง
ได้คุยกับตัวของพี่สาวของอ้อม
ซึ่งเคยมาร้องห่มร้องไห้แล้วมาคุยให้ฟังว่าน้องเขาเนี่ย
วันเวลาเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่

แล้วผมถามว่ามาวันนี้ที่มาร้องกับผมเนี่ยที่มาเจอกันกลางรายการเนี่ย
คุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมบันทึกการจับกลุ่มมีไหม

เราเลยกลับให้ไปเอาเอกสารมาใหม่
อ่า เพราะว่าเขาจะได้ประสานไปยังโรงพักเขาสวนกวางได้

หนึ่งให้กับตัวผู้ต้องหาแต่ญาติบอกเขาไม่ได้
สิ่งที่ต้องให้คืออะไร บันทึกการจับกลุ่มสิครับ

บันทึกการจับกลุ่มเนี่ย เมื่อตัวผู้ต้องหามีหมายจับ อืม
ก็คือผู้ถูกจับเมื่อผู้จับจับได้ก็ต้องลงบันทึกประจำวันในท้องที่ที่จับได้

แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ปรากฏว่าไม่มีการแจ้งหรือเปล่า อ่า

ตอนแรกเปิดมาที่บอกพ่อกับแม่ของแอ๋มสงสัยเนี่ย
คืออดีตคนสนิทที่ชื่อป๊อปปี้นะคะ

แต่ที่ทนายสงการพูดเมื่อสักครู่นี้คือหนึ่งในผู้ต้องหา

แล้วก็พี่สาวเขาเดินเรื่องเพื่อให้น้องสาวเขาเนี่ย
เหมือนกับสู้เพื่อให้เห็นว่าน้องสาวเขาบริสุทธิ์
ครับ แล้วเราให้คำแนะนำเพราะเขาไปถูกหลอกอีก อืม

แต่คุณต้องเตรียมเอกสารว่าน้องของคุณหรือภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดทำความผิด อ่า อืม
หลักฐานที่สำคัญที่สุดคือกล้องวงจรปิดในวันและเวลาเกิดเหตุ
แต่ต้องมีการตรวจสอบโดยวิธีการก่อนนะครับ

ซึ่งคนที่ว่านี้ก็คือหนึ่งในผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำแล้ว
คือในชื่อข่าวจะมีทั้งชื่ออ้อมด้วยแล้วก็เบ้นด้วยนะคะ
ทีนี้ประเด็นนี้ก่อนคนนี้ก่อนก็ได้

คือคนที่ถูกกล่าวหาแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วพี่สาวเขาบอกว่าเขายืนยันว่าเขามีหลักฐานว่าน้องเขาไม่ได้เกี่ยว
มารู้เอาทีหลังซะด้วยซ้ำแต่โดนรวบไปหมด
แล้วในข่าวก็บอกขณะที่นักข่าวตะโกนถามเปรี้ยว
นะคะเปรี้ยวก็บอกว่าเนี่ยอ้อมหรือว่าเบ้นเนี่ยไม่เกี่ยว
อาจารย์อย่างนี้น้ำหนักคือเขาจะได้ออกมาไหม
ทีนี้ไอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตรงไหนต้องถามก่อน

คืออย่างนี้นะเราก็มองอย่างเป็นธรรม
เขาอยู่ในที่เกิดเหตุร่วมกันไหมประเด็นตรงนี้ก่อน
คำว่าที่เกิดเหตุคือยังไงอาจารย์คือณจุดที่มีการลงมือ
มีการลงมือฆ่ากับลงมือหั่นศพสองที่
มันอยู่ไหมตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน

ที่อย่างที่เขาบอกว่ามาร้องเขามีกล้องอยู่

มันก็ไม่ควรจะมีหมายจับถูกไหม
คือการออกหมายจับเนี่ยต้องได้ความอย่างเกือบจะชัดแจ้ง

ถ้าหลักฐานยังไม่ชัดแจ้งขนาดนี้

อาจารย์กำลังจะหมายความว่าก่อนตำรวจจะออกหมายจับ

มองตรงนั้นอย่างนี้ผมบอกมันน่าจะมี
ถ้าไม่มีเนี่ยไปจับเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอน

ผมเชื่อว่าตำรวจถ้าออกหมายจับสารต้องตรวจสอบ

แล้วไง มันต้องเช็คกันว่า ต้องมีหมายจับ

คือถ้าจากเนื้อความเนี่ยนะคะ
คืออ้อมหรือว่าเบ้นเนี่ยมาอยู่ใน
จังหวะที่หลังเกิดเหตุแล้วมาอยู่ในช่วงจังหวะที่เอาโทรศัพท์ไปขาย

อันนี้ดิฉันเข้าใจเนื้อหาตรงกันกับทนายสงการที่เขาบอก

แต่ตอนนี้ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นไงต้องโดนไปก่อน

คือทนายสงการเอาที่เขาบอกทนายสงการเองเพราะข่าวมันออกมาแบบนี้

ไม่เกี่ยวอ้อมจะอยู่ในช่วงหลังหลังจากเกิดเหตุแล้ว
บอกว่าที่เกี่ยวเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ที่มีการนำไปแค่นั้นเองครับ
ไม่ได้เกี่ยวตอนวันเกิดเหตุตอนลงมือ
เขาบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะวันเวลาคนละวันกัน

ผมบอกว่าไอ้พยานภาพกล้องวงจรปิดมันต้องไปตรวจสอบโดยคนทำได้คือ

ก็จะมีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบว่ามีการตัดต่อหรือเปล่า
วันที่ใส่ได้ไหมต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ทำได้นะครับ ได้หมดนะครับ ได้หมด
เขาบอกไหมว่าอ้อมเนี่ยรู้เรื่องรู้เรื่องว่าเพื่อนทำอะไรมาก่อนที่จะเอาโทรศัพท์ไปขาย
คือผมบอกเขาประการสำคัญ
อย่าลืมว่าผู้ร้องเนี่ย เป็นญาติพี่น้องกันเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับ
ยังไงก็ต้องปกป้องญาติพี่น้องกันเอง
ผมบอกว่าทางที่ดีเอาไปให้ทางศูนย์บริการร่วมกับศูนย์ตรวจสอบก่อน
แล้วค่อยมาคุยกับผม เพราะว่าพยานน้ำหนักถ้าเป็นศาลถ้าเราถอยออกมาดูเป็น ถอยมาตรงกลาง
เป็นญาติพี่น้องกันนี่ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องช่วยลูก
แต่มันเป็นพี่สาวก็ต้องช่วยน้องหรือไม่
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องวางตัวเป็นกลางให้ทางกระทรวงยุติธรรมทำการการตามหลักวิธีการก่อนครับ

คืออาจารย์สมมุติว่าสมมุติว่าเขาพิสูจน์แล้วว่าวันเกิดเหตุตอนลงมืออ้อมไม่เกี่ยว
แล้วอ้อมเนี่ยมาอยู่ตอนท้ายตอนเอาโทรศัพท์ไปขายเท่านั้น
อันนี้ก็จะไม่โดนข้อหานักถูกไหม
ไม่โดนไม่โดนข้อหาฆ่าแต่โดนข้อหาเรื่องของทรัพย์

เอาใหม่แม้ว่าไม่เกี่ยวกับตอนลงมืออืม
แต่สมมุติว่ารู้เรื่องว่าเพื่อนไปทำอะไรมา
แล้วเอาโทรศัพท์ไปขาย

เหมือนวันนี้เราก็รู้ว่าเขาทำอะไรก็เราก็ไม่เกี่ยวถูกไหม

ไม่ใช่เรารู้แล้วเราไปเกี่ยวทุกเรื่องไม่ใช่
เพื่อนบอกว่าฆ่ามาเอาโทรศัพท์ไปขาย
อย่างมากก็เรื่องของการลักทรัพย์หรือรับของโจร

ซึ่งในส่วนของกล้องวงจรปิดเอกสาร
แม้กระทั่งพยานที่จะช่วยยืนยันว่า

แล้วก็สิทธิ์ยังไงเขาได้แน่ในการสู้ถูกไหมคะ

คือโดยโดยหลักการเนี่ยนะว่าต้อง

ถ้าพนักงานสอบสวนเขามีหลักฐานน่าเชื่อว่า

อันนี้แหละถูกเรียกค่าเสียหายได้
แปลว่าในจังหวะนี้ก่อนสั่งฟ้องเนี่ย

ดุลพินิษฐ์ของเจ้าพนักงานคือตำรวจ

เอางี้มันมีข่าวออกมาบอกว่า

คือเปรี้ยวก็บอกว่าอ้อมไม่เกี่ยว

ไม่หรอกคำให้การของผู้ต้องหาหลังที่พูดกันนะ

หลักการเราไม่ฟังคำให้การของผู้ต้องหา
ไปไหนไปไหนไปด้วยกันที่ผมบอก พวกเลือดสุพรรณไง เสร็จแล้วพอสืบได้ได้ความว่าควบคุมไปแล้วต่อมามีพยานหลักฐานอย่างที่คุณสงกรานต์บอกว่าไปเอาวงกรจรปิดถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันไม่อยู่ อ๋ออ่า

เท่ากับว่าเท่าที่ฟังทั้งสองท่านนะคะ
คือทั้งคำพูดของเปรี้ยว

ไม่มีน้ำหนักเท่ากับการพิสูจน์ได้จริง
ว่าหลักฐานว่าเขาไม่ได้อยู่

ครับที่สำคัญต้องทำหนังสือ
ร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมเข้าไปในสำนวนคดี

ตามข้อเท็จจริงนะเพราะว่าตัวพี่สาวเนี่ย

ข้อหาที่ทำให้เขาเข้าคุกเนี่ยมันข้อหาอะไร
อัตราโทษเกินสามปีพนักงานสอบสวนมีมีอำนาจออกหมายจับ

เพราะฉะนั้น โดนขังได้ ข้อหามันโดนขังได้

นายสงการมีอะไรเพิ่มเติมกับประเด็นของอ้อมและพี่สาวเขาอีกไหมคะ?

การตรวจสอบของทางศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมก่อนครับ

คือก็ให้หลักฐานตำรวจไปพิสูจน์ไม่ได้เหรอ

วันแรกเนี่ยที่เขามาคุย

ว่าทำไมถึงไม่มีการมอบบันทึกการจับกลุ่ม
ไม่มีการมอบสำเนาคำร้องขอฝากขัง

ระหว่างหน่วย งานของรัฐ ด้วยกันเร็วกว่ามัน เร็วกว่า
ถ้าอยู่ผมโทรไปไม่ได้น่าเกลียด
หรือมันทำไงมันก็ไม่เหมาะนะครับ
ดังนั้นให้หน่วยงานเขาประสานกันจะดีกว่า
สำเนานะสำเนา ครับ สำเนาจริงๆครับแล้วก็เป็นเรื่องของต้องต้องแจ้งสิทธิ์ด้วยนะครับ

แจ้งสิทธิ์ว่าหนึ่งคุณมีสิทธิ์จะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้
อันที่สองมีสิทธิ์ให้บุคคลทรงไว้หรือทนายความเขาฟังการสอบสวน
อันที่สามสิทธิ์เมื่อเจ็บป่วยต้องรักษาพยาบาล

โดยทั่วไปครับทั่วไปเลยครับ โอเค
มีอีกหนึ่งคนตอนแรกที่เปิดไว้คือคุณพ่อคุณแม่ยังแคลงใจว่าอดีตคนสนิทสาวหล่อ

คือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าตำรวจเรียกไปสอบสี่รอบ
ตั้งแต่แรกเขาเป็นคนที่ไปให้ปากคำคนแรก
แล้วที่มาสะดุดใจคุณพ่อคุณแม่ของแอ๋มเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าคนที่โทรแจ้งว่าแอ๋มไม่อยู่หายตัวไปแล้วไม่รู้

แล้วถัดมาสองวันคนที่แจ้งว่าพบแอ๋มเป็นศพแล้วเนี่ยคือแม่ของสาวหล่อคนนี้

ตั้งข้อสงสัยได้ไหมคะทางกฎหมายหรือมันเป็นเรื่องปกติ

คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ต้องถามก่อนว่าสาวหล่อคนนี้เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้ไหมเคยแจ้งไหมเวลาไม่อยู่

ที่สองเราก็ต้องไปดูว่าแม่ของเขาที่มาแจ้งเนี่ยแม่เขาแจ้งได้อย่างไร
เขารู้จักใคร พบศพยังไง
ใกล้บ้านแค่ไหนมันทุกอย่างมันต้องละเอียดไง
อย่างผมบอกทุกอย่างต้องละเอียดคดีเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานทั้งหมด
แต่มันจะต้องมีพยานอื่นที่รองรับกันผมยกตัวอย่างสั้นนิดเดียวคดีนายอูตูเนี่ยนะ
สารก็ลงโทษประหารชีวิตนะแล้วหั่นศพด้วยนะเรื่องนี้
พยานประจักษ์พยานตอนฆ่าเนี่ยมันก็ไม่มีล่ะแต่มันมีพยานแวดล้อมมีกล้องทีวีมีการนำศพไปทิ้งมีการซื้อตู้แช่ ครับ
และมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาบอกว่าคนนี้เขาเล่าให้ฟังยังไง
คือที่ตอนนี้เราไม่ได้จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานทั้งหมด
แต่ว่าถ้าถามว่าคดีนี้ของเปรี้ยวเนี่ยเป็นอย่างไรผมว่าคดีนี้สรุปได้ในหนึ่งตอนนะขั้นตอน
หนึ่ง มีคนกลุ่มนี้ทำให้เขาตาย เหตุผลทำไมเพราะคนกลุ่มนี้เอาไปชำแหละ ใช่ไหม
ชำแหละนี่มีพยานครบมีไปซื้อถังซื้อเรื่อยมีเข้ารีสอร์ทมีออกจากรีสอร์ท
อันนี้โอเคอันนี้ชัดเจนแล้ว แต่ว่าใครฆ่าเนี่ยยังไม่รู้
นึกนึกภาพผมออกไหมรู้ว่าตอนเอาศพลงไปชำแหละเนี่ยมี พยานเยอะแยะเลยไป ซื้อของซื้อของแล้วไปเจอแล้วการชันสูตรพลิกศพก็ว่ากันไป ครับอืม
แปลว่าอะไรอาจารย์ใครฆ่าไม่รู้ก็เขาก็ยอมรับแล้วอะ
คือผู้ลงมือกระทำความผิดต้องเรียนจอมขวัญและประชาชนให้ทราบว่า มันต้องมีคนที่น่าจะกระทำมากกว่าหนึ่งคน ยังไงอา อืม
อย่าลืมว่าหุ่นลักษณะเนี่ยถามว่าคนตัวต่อตัวมันต้องมีการต่อสู้ไหมถูกอาจารย์ สัญชาตญาณของมนุษย์ อ่า
แต่เวลาไปสารมันอยู่มาตราสองร้อยยี่สิบหกพยานนั้นต้องได้มาโดยชอบ

เดี๋ยวนะอาจารย์เอาอย่างคนเอาอย่างคนไม่รู้กฎหมายซึ่งก็ไม่รู้จริงนะ
ก็เขารับสารภาพหมดแล้วอาจารย์จะเอาอะไร
รับสารภาพในคดีอุกชะกันนะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราฟังคำให้การรับสารภาพแต่ทีหลังเนี่ยกฎหมายมาแก้ไม่ฟัง ถูก
โดยอาศัยรัฐมนูลปี สี่สิบ เพราะมีการร้องเรียนว่าผู้ต้องหาถูกบีบบังคับให้รับสารภาพ

ไม่ใช่คำรับสารภาพอย่างเดียวเพราะอาจจะโดนบังคับก็ได้
ใช่ต้องถ้าคดีอุกชะกันนะแต่คดีเล็กลักทรัพย์รับสารภาพก็ศาลก็ไม่ติดใจเชื่อ
เห็นไหมก็เหมือนคดีที่ละนองวันนี้เห็นไหมถูกฟ้องกันหาว่าซ้อมบีบบังคับให้รับสารภาพ

อาจารย์อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่อาจารย์เคยมาพูดในรายการเรา
คือพยานหลักฐานพยานแวดล้อมสำคัญมาก แล้วได้ได้เยอะหรือน้อยตอนนี้ในสำนวน สำคัญ
ทนายสงการค่ะคือตอนนี้อะไรสำคัญที่สุดที่จะบอกว่า
ที่จะบอกว่าเขาทำตามที่เขารับสารภาพหรือแม้กระทั่งทำคนเดียวหรือเปล่า
ใครบ้างที่เป็นคนลงมือจริงกับตัวแอ๋ม
จริงแล้วมันต้องมีประจักษ์พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ในการกระทำ
ผมว่าถ้าสอบลึกให้ดีเถอะนะครับสอบแม่ของตัวของธอมเนี่ยนะครับ
สอบทอมเนี่ยแยกสอบผมว่าต้องหลุด
น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวนเลยครับ

ทนายสงการสงสัยสาวหล่อคนนี้กับคุณแม่เขา
คือฟังจากตัวของพ่อแม่น้องแอ๋มที่เคยเจอผมครั้งแรกนะครับ ครับ
ที่เขาเอาเอากระดูกลูกติดตัวไปวางเขา บอกว่าเขาสงสัย มาก อ่า อ่าอ่า
ทำไมว่าจะกันเป็นพยานการกรณีการเป็นพยานนะอาจารย์
มันต้องไม่มีพยานคนอื่นนะ หลักกฎหมายนะ

มันก็มีนะกันคนที่เกี่ยวข้องไว้เป็นพยาน
ยกตัวอย่าง ผอช่องเก้า ท่านแสงชัยสุนทรวัฒน์นึกออกไหม
ตอนนั้นมันมีคนที่ขับมอเตอร์ไซค์พามือปืนไปชี้เป้า

คือเดิมเขาต้องตกเป็นผู้ต้องหาเพราะเขามีส่วนร่วมในการชี้
แต่เขากระทำความผิดน้อยที่สุดแล้วเราไม่มีพยานอื่นที่จะยืนยัน
หลักกฎหมายก็บอกเอาละเราไม่ดำเนินคดีกับคนนี้
สั่งไม่ฟ้องเข้าไปแล้วมาสอบเขาเป็นพยาน

อย่างนี้แปลว่าเขาไม่ต้องรับความผิดอะไรเลยเหรอ?
ก็ถ้าเราเอาเขาผิดด้วยเราก็ดำเนินคดีคนทั้งหมดไม่ได้เลยไง
อ้าวก็เขามีส่วนอาจารย์ทำไมเขาหลุดเลยล่ะ

ไปถึงศาลมันไม่มีพยานอื่นต้องเข้าใจว่าต้องมีพยานอื่น
มันนึกอย่างนี้ถ้าเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศ
เรามีพยานไหมมีใช่ไหม

ครับแต่นี่คนทำแล้วไอ้คนที่เป็นพยานดันตายเสียแล้ว
เราจะทรงเจ้าเข้าผีให้เขาเบิกความก็ไม่ได้
ต้องพิสูจน์ให้ชัดแจ้ง

อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่าเขากระทำความผิด

พอไปถึงศาลแล้วเขาปฏิเสธจะทำไง?

ทนายสงการค่ะคือคืออันนี้ดิฉันไม่ทราบเลยว่าตกลงสถานะของสาวหล่อคนนี้เนี่ย

คือเราฟังจากที่ตัวของญาติเขาบอกมา
ไปที่เรารวบรวมจากข้อมูลทั้งหมด
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะกันเป็นพยานหรือไม่อย่างไร
แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีร่วมกันลงมือกระทำความผิดเนี่ย

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่คือมันคาใจอยู่
คือเดี๋ยวจะถามว่าถ้าพ่อแม่เขาสงสัยขนาดนี้เนี่ยนะคะ
แล้วพฤติการเล่ามาแบบนี้คำถามคือ
คนนี้ ควรจะ ถูกตั้งข้อหาบางอย่าง น่าสนใจ

เดี๋ยวไม่ได้มาคุยช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมคะเราเปิดประเด็นมาที่ความคลางแคลงใจว่าอ้อมเนี่ยนะคะ
ที่พี่สาวอ้างว่ามีทั้งพยานแล้วก็หลักฐานกล้องวงจรปิด
ว่าไม่ได้เกี่ยวในวันและ เวลาเกิดเหตุนะคะ
แต่ที่ทั้งสองอธิบายก็คือว่า

และแม้กระทั่งพยานเองก็ต้องพิสูจน์ก่อน
แม้กระทั่งกล้องวงจรปิดเองก็ต้องพิสูจน์ก่อน ครับ

แต่ทีนี้ความคลางแคลงของคุณผู้ชมขอกลับมาอีกนิดเดียว
คือแล้วการตั้งข้อหาว่าเป็นร่วมด้วยเลยในการฆ่าเนี่ย

คือได้ความว่าเอาโทรศัพท์ไป

แต่มันอาจจะเอาตอนวันนั้นเลยก็ได้

กุญแจสำคัญคือพิสูจน์หลักฐาน

และที่สำคัญก็คือการติดต่อทางโทรศัพท์ทั้งหมด
ของแม่ของตัวแอ๋มตัวของเปรี้ยว
ตัวของ ทุกคนที่ เกี่ยวข้อง ดูความเชื่อมโยง และอีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ทุกคนที่ เกี่ยวข้อง อ่า อืม

เพราะบางทีอาจจะมีการโอนเงินช่วยเหลือกันหรือไม่อย่างไร

คุณพ่อคุณแม่ของแอ๋มเนี่ยคลางแคลงใจมาก
เพราะว่าคนที่โทรมาบอกว่าลูกสาวเขาหายไปก็คือสาวหล่อ

แล้วถัดมาสองวันคนที่โทรมาบอกว่าเจอแล้วลูกสาวเขาเป็นศพ

สมมุติว่าก็เขาเป็นคนไปบอกตำรวจว่าหายไป
ตำรวจถ้าสมมุติเจอแล้วก็อาจจะไปบอกชื่อคนนี้

ก็ทำไมสาวหล่อนั้นไม่โทรบอกเองล่ะ

ที่สงสัยคือสงสัยตรงที่แม่สาวหล่อเป็นคนโทร นี่ไง
เมื่อวานถามเหมือนกันว่าโดยปกติได้โทรพูดคุยกันหรือเปล่า
คือในจังหวะที่เกิดเหตุไม่

อาจจะมีก่อนหน้านี้นะคะ

ใช้วิธีโทรศัพท์เหมือนกันหรือเปล่า

เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันต้องแย้งว่าน้องหายตัวไป
เข้าใจคือเราจะตั้งข้อสังเกตยังไงก็ได้นะคะ
แต่ดิฉันลองแย้งลองแย้งก่อนคือถ้าเราเอาสิ่งที่เราคุ้นเคยอะ

มันต้องสอบให้ให้เคลียร์ทุกประเด็นนะครับ
ที่ทนายสงการสงสัยเนี่ยสงสัยเหมือนพ่อกับแม่แอ๋มไหม?

ก็ร้องห่มร้องไห้เขาบอกว่าทำไมเนี่ยอยู่
อยู่จะไม่สอบตัวบุคคลนี้ที่เกี่ยวข้องเป็นคีย์คนหนึ่ง
คำถามของดิฉันคือว่าในทางกฎหมาย

มีกอไก่ที่เกี่ยวข้องแล้วพ่อแม่เขาสงสัยอันนี้
แล้วก่อไก่คนนี้เนี่ยตำรวจสอบตั้งสามสี่รอบ
แล้วครอบครัวผู้เสียหายก็ยังสงสัยอยู่
เอ๊ะทำไมคนนี้ถึงไม่โดนเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องไปเลย
ทั้งที่เขารู้สึกว่ามันใกล้เคียงมาก

ฉันเชื่อว่าตำรวจไม่ได้บอกเราทุกอย่าง

สมมุติตำรวจก็สงสัยคนนี้
คนนี้อาจจะอยู่ในลักษณะถูกกันเป็นพยาน

แค่รอทำหน้าที่พยานเวลาตำรวจเรียกไปสอบเพิ่มเติมแค่นั้นเหรอคะ?

การกันเป็นพยานมันต้องตกเป็นผู้ต้องหาก่อน

ตกเป็นผู้ต้องหาและมีความเห็นชอบร่วมกัน
ระหว่างพนักงานสอบสวนกับอายการ

แล้วฝ่ายปกครองไม่แย้ง
เราถึงจะไปสอบในฐานะพยาน
แต่ถ้าอยู่รู้ว่าเขาทำความผิดแล้วเราสอบเขาเพื่อเอาเขาเป็นพยานเลยเนี่ย

นี้เป็นแบบที่อาจารย์บอกว่าใช่ครับ
ต้องเป็นผู้ต้องหาในคดีนั้นด้วยกันครับ

คือที่อาจารย์ปรเมฆและทนายสงการอธิบายให้ฉันฟัง
คือว่าคนที่จะถูกกันเป็นพยานเนี่ยคือเกี่ยวข้องแน่
แน่นอน แน่แต่ผิดน้อยที่สุด
ครับและไม่มีพยานอื่นใดที่สามารถยืนยันตัวผู้ทำความผิดได้
แต่วิธีการคือไม่ใช่ว่าเขาอยู่บ้านไปไหนก็ได้

แต่ต้องมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องก่อนด้วยนะครับ อ่าคือต้องไปตามลำดับ นั้นก่อน เพราะฉะนั้นคำถามคือถ้าตำรวจสอบเขา สามสี่ รอบ เป็นคนแรก ไป กระบวนการจนจบ ตาม กระบวนการ
เขาอาจจะยังหาพยานอื่นเพื่อสนับสนุน
ผม เชื่อ เพราะเพราะมีอยู่หลายครั้งนะ หลายคดีนะที่สอบครั้งแรกเนี่ยเป็นพยาน อ้อ
พอคดีใกล้จะจบปั๊บเรียกมาแจ้งข้อเก่าหาแล้วตั้งเป็นผู้ต้องหา
ได้ด้วย มีหลายคดีจริงๆที่อาจารย์บอกอย่างคดีสจลก็เหมือนกัน
เอามาสอบเป็นพยานมาสอบมาสอบ พอใกล้สำนวนปุ๊บมาแจ้งข้อกล่าวหา อืม
เดี๋ยวนะ สอบเป็นพยานกับการเป็นพยานความหมาย เป็นเทคนิคการสอบสวน
เหมือนกันนะครับ คือการสอบเป็นพยานเนี่ยพนักงานสอบสวนจะได้ข้อมูลเยอะ ในเบื้อง
เพราะเวลาคนให้ข้อมูลฉันเป็นพยานกูให้หมด
ไม่ผิดแล้วเดี๋ยวบอกหมดเลยบอกหมดเลย ที่ไหนได้พลิก

ไม่มีพยานอื่นมาสนับสนุนว่า ปกติฮะ คืออันนี้เรื่องปกติ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า เป็นเทคนิคครับเทคนิค
ที่คุณพ่อคุณแม่แอ๋มสงสัยหลุดหรือยัง ก็ยัง ยัง ยังคุณพ่อแม่น้องแอมสบายใจได้ยังล่ะครับ หรือ
กว่าพนักงานสวนจะส่งสำนวนให้พนักงานอัยการ ครับ อาจจะเป็นชั้นเชิงก็ได้ ช่วงนี้ดูพฤติกรรมก่อน อืม อืมอา

เพราะอย่างที่บอกนะคะคือตำรวจเขาทำงาน
เขารู้รายละเอียดทุกอย่างมากกว่าพวกเราทุกคน

ซึ่งจริงไม่ต้องบอกดีกว่า

เพราะฉะนั้นคือถ้าพ่อกับแม่สงสัยคนนี้ก็เป็นไปได้

เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าน้องคนนี้เกี่ยวนะ
อันนี้คือความสงสัยของครอบครัวผู้เสียหาย
กลับมาค่ะตอนนี้ที่บอกว่า
จะต้องหาพยานหลักฐาน

ถ้ามีลงมือในรถแล้วก็ได้หมดแล้วนี่
อย่าลืมว่านิติวิทยาศาสตร์

แต่ไม่ได้ความว่าคอเนี่ยถูกตัด

ร่องรอยจากศพที่แรกศพนี้เขาจะเผาแล้ว

พอเอามาก็มีรอยอะไรที่ปรากฏ
คือมันเกิดอย่างเวลาตายคนตายท่าไหน
เราก็จะรู้รู้ตรงไหนรู้ต้องเกิดอะไรก่อมอทิส
ก็คือว่าการตกตะกอนของเลือด
รู้อุณหภูมิอุณหภูมิลดลงทุกหนึ่งองศา

ก็จะคำนวณได้ว่าตายตอนกี่โมงกี่ยาม
โดยประมาณกี่วันและมันอยู่ในรถหรือไม่

คือวันนี้เราดูแต่เราดูแต่ผิวเผิน
เวลาทำคดีกันจริงไม่ใช่แค่นี้

ล่าสุดนี้ตำรวจตั้งข้อหานักแล้วนะคะ

ครับ คือประหารชีวิตสถานเดียว ถ้าเราเอาอารมณ์สังคม
คือข้อหานี้ที่ตั้งเนี่ยนำไปสู่บทลงโทษที่รุนแรงที่สุด
ถูก แต่คำถามคือว่า
พยานหลักฐานจะถึงขนาดนั้นหรือไม่
แล้วมันจะทำให้ทำงานง่ายหรือยาก
ในชั้นศาลกันแน่สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในคดีนี้มีการตั้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ก็คือข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
คือเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้ว่า
ถ้าเราเอาสิ่งที่สังคมมองว่าควรจะเป็นเป็นหลัก
คนก็มองว่าเหมือนกับโทษก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ
เรายังไม่พูดกรณีเรื่องของโทษประหารควรมีหรือไม่มี

ทีนี้สิ่งที่จะนำไปสู่ตรงนั้นคือข้อหาต้องหนัก
แต่ทีนี้พฤติการจะสมควรแก่ข้อหาหรือไม่

ทีนี้เอาในฐานะทนายก่อนเดี๋ยวมาอายการ
ทนายสงการค่ะคือยังไงต้องโดนไต่ตรองใช่ไหมคดีนี้
คือจากดูจากที่พยานเอกสารหลักฐานตามที่ปรากฏทางสื่อสารมวลชน
แล้วก็ฟังจากตัวของแม่น้องแอ๋มเนี่ย
ผมเชื่อว่าน่าจะมีการวางแผนและไต่ตองไว้ก่อน
เพราะว่าหนึ่ง การที่จะไปซื้อเลื่อยก็ดี
หรือซื้ออุปกรณ์ในการลงมือกระทำความผิดก็ดี
หรือการนัดหมายเพื่อนก็ดีมีการเตรียมการไว้ก่อน
ดังนั้นที่พนักงานสอบสวนของทางกองปราบก็ดี
หรือท้องที่ที่เขาสวนกวางก็ดี
ที่ตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
และซ่อนเร้นอำพรางศพตามปยสองแปดเก้าและหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยผมว่าสมควรแล้วครับ
แต่ทีนี้ในแง่ของหลักฐาน
หรือพยานแวดล้อมที่คุยกันตั้งแต่ต้น

คือต้องบอกว่าพนักงานสอบสวนเขาต้องมีทีเด็ดของเขาอยู่แล้วเรา

ล่ออันนี้เพื่อให้อีกส่วนหนึ่งปรากฏก็ได้ครับ เทคนิคชั้นเชิงการสืบสวนสอบสวน แต่ถ้าเราเห็นอันไหนมันนอกลู่นอกทางที่ปรากฏผ่านสื่อ
เราก็บอกกล่าวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้รับทราบ
เดี๋ยวที่ฉันถามในแง่ของสมมุตินะคะว่าทนายสงการต้องทำคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือการตั้งข้อหาที่หนักเพื่อนำไปสู่โทษ
ที่อาจจะต้องยอมรับว่าคือกระแสสังคมมองว่าควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
คือการตั้งข้อหาแบบนี้มันง่ายหรือมันยากกันแน่ในการทำงานจริง
เพราะสิ่งที่สู้กันจริงมันไม่ใช่สังคมนะ

สมมุติว่าถ้าผมเป็นทนายของจำเลยใช่ไหมครับ ค่ะ

ต้องหมายเรียกผู้ที่ปรากฏในบันทึกการจับกลุ่ม อ่า
ทั้งหมด นานก็ยอมที่มีชื่อร้อยกว่าคนน่ะ
สำคัญนะครับ บันทึกการจับกลุ่มเนี่ยต้องยืนยันตัวตนว่าคุณลงมือการจับกลุ่มหรือไม่
ดังนั้นจะบ่งบอกว่าคนปรารถนาดีกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย

เดี๋ยวมันมาเรื่องรายชื่อได้ไง
บันทึกการจับกลุ่มนี่เยอะไงครับ เทคนิคสมมติว่าเราเป็นทนายจำเลย

หนึ่งเราต้องสืบให้ได้ความว่าจับยังไงอะไรต่าง ไม่สิความ
นี่ให้ความรู้ว่าบางทีลูกน้องไปเอาใจนงเอาใจนายนายไม่รู้เรื่อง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
คำถามคือหมายถึงถ้าเป็นทนายโจร
ก็นี่แหละถ้าเป็นทนายต้องให้อาจารย์ปรเมศตอบ อัยการโจทก์ ไม่
แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นทนายจำเลยเนี่ยรายชื่อจำนวนมากของตำรวจเนี่ย
สำคัญไงผมผมต้องซักให้ให้ให้ศาลเห็นได้ว่า มันมีข้อพิรุธข้อสงสัย

ใช่ไหมครับนี่คือเทคนิคแล้วแต่ผมไม่ทำอยู่แล้ว

ควรจะเริ่มที่อายการเนอะ
คืออย่างที่ผมบอกไงผมบอกว่ามันต้องมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยง
คราวที่แล้วบอกว่าคำพูดของคนไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่

แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คือพยานแวดล้อมนะเวลานี้ที่พูดถึงการโทรศัพท์การเชื่อมโยงโทรศัพท์
ซึ่งอันนี้ยังไม่เกินสามเดือนเราเอาข้อมูลได้หมด

นะครับอันที่หนึ่งแล้วถ้าได้ความว่ามีการโทรไปหาผู้ตาย

นี่เราจะเห็นว่าเรียกมาขึ้นรถ

อันที่สองที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยเชื่อ
ที่ท่านพบตรบอกว่าเจอข้างถนนเรียกขึ้นรถ

พ่อแม่เขาก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้นถ้าคนไม่ถูกกันมันจะขึ้นรถได้ยังไง

ใครกี่คนใครมัดมือ

อันนี้อันหนึ่งใช่ไหม

แล้วทีนี้ที่ผมพูดคราวที่แล้วผมบอกว่า
ถ้ามันวางแผนที่จะฆ่า

หรือมีเครื่องมือที่ใช้ในการฆ่า

อันนี้คืออันนี้คือจะชี้ให้เห็นว่า

อาจารย์แต่การตั้งข้อหาไต่ตรองไว้ก่อน

มันต้องชี้ให้ชัดว่าไต่ตองถูกไหม

มันก็ไม่ยากเอางี้ดีกว่า

อันนี้คือจะไปถึงข้อหาไต่ตรองหรือไม่น่ะ

สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือว่ามันบีบคอ

และมีคนมัดหรือไม่มัดอย่างที่คุณสงการว่า

เราไม่เคยไม่ถูกกันเนี่ย

ถ้าเกิดมีการจะลงมือมันต้องดิ้นรนต่อสู้ อ่า

ขอแทรกนิดเดียวประเด็นที่ทนายสงการบอกเมื่อสักครู่นี้มาถาม
อาจารย์รายชื่อเยอะอะ

เขาสู้วันนี้นะบอกให้เลย
บอกไปถึงพนักงานสอบสวนทุกคนเลย

เสิร์ชข้อมูลจากอากูทั้งหมดเลยนะ

แล้วขอสิเทปออกข่าวของ

เขาก็จะเรียกไปอยู่ในสำนวนหมดเลย

ไว้ซักไง ซัก ไว้ซักก็สำคัญนะครับ
ซักพนักงานสอบสวนซักตำรวจที่พูด
เดี๋ยวมันไม่ ตรงกัน ไม่ใช่ครับทำไมเพื่อให้กินเวลานานๆเหรอ

บางทีลูกน้องไปทำโดยภารการ
อยากเอาใจนงเอาใจนายไม่รู้เรื่องนะเรื่องนี้

ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ลูกน้องแบบนี้เยอะ อ่า

บางทีไปเซลฟี่อย่างเงี้ยถ้าผมเป็นทนายจะสมมตินะไปถ่ายอย่างเงี้ย

หรือย้ายเนี่ยสสม
สมคือคือคือ คือคือคือสมควร ดูไลฟ์ไปด้วยใช่ไหม

จริงบางทีต้องต้องแจ้งให้ประชาชนได้ทราบว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านไม่ทราบเลยว่าตำรวจไปทำแบบนี้
ดังนั้นที่ท่านสอบแล้วก็ย้าย

ทางสตชบางทีไปทำกันเอง
ไปลงไปเลี้ยงเขาไปทาปงทาแป้ง

มันก็ไม่หวานซะทีเดียวเพราะว่าสารเขาจะถามด้วย
คุณเอามาทั้งหมดเนี่ยเอาประเด็นไหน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
ศาลจะถามก่อนประเด็นนี้เกี่ยวไงเกี่ยวไงแล้วเขาจะถามอายการ
คนนี้ไปจับจริงไหมอายการก็จะถามคนนี้ไม่ได้ไปแค่นั่งเซ็นที่โรงพัก

วินาทีสุดท้ายอาจารย์ปรเมฆคดีนี้เนี่ย
ถ้าคนดูข่าวรู้สึกว่ามันไม่ยากและไม่ควรจะนาน
ในมุมอายการมองว่าไงคะขอสามสิบวิ

อย่าส่งสำนวนเร็วโดยสอบไม่ละเอียด

เพราะถ้าส่งไปปั๊บและอายการไม่เห็นด้วย

คือเห็นใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าลูกน้องไปทำนอกลู่นอกทาง
แต่จริงแล้วให้กำลังใจสำนัก ทั้งหมดนะครับ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับ
เวลาไม่พอค่ะคุณผู้ชมอย่าให้ได้มาเจอกันนะ
ขอสองชั่วโมงวันนี้สวัสดีค่ะ